กลับมาติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ล่าสุดศาลพิจารณาให้ปล่อยตัวชั่วคราวลุงพลนะครับ
โดยมีเงื่อนไขหลายอย่างถ้าไม่ทำตามจะสั่งเพิกถอนคำสั่งทันที
ติดตามการรายงานสดจากคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
รายงานสดจากศาลจังหวัดมุกดาหารเชิญครับ
ได้รับการอนุญาตให้ประกันตัวในชั้นของการสอบสวนแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศสุดสุดล่าสุดในขณะนี้ที่บริเวณด้านหน้าอ่า
ศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะที่ทางด้านของกลุ่มบรรดา
แฟนคลับบรรดากลุ่มยูทูปเปอร์ต่างนะคะ
ที่อยู่ระหว่างการรอเฝ้ารอนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพล
เขยของน้องชมพู่นะคะรวมถึงทนายตั้มที่เตรียมที่จะออกมาแถลงข่าว
ความชัดเจนหลังจากที่ศาลนั้นมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวแล้วค่ะ
ซึ่งสารได้พิเคราะห์คำร้องให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
โดยที่บอกว่าระหว่างการสอบสวนคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวคัดค้านของพนักงานสอบสวน
คำร้องขอคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวของผู้เสียหายและพยาหลักฐานของผู้คัดค้านแล้วเห็นควรอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาระหว่างสอบสวน
หากผิดสัญญาปรับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทและกำหนดเงื่อนไขห้ามผู้ต้องหาหลบหนีข่มขู่พยานหลักฐาน
ว่าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานก่อเหตุอันตรายประการอื่นนะคะ
ห้ามผู้ต้องหาเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลที่มีการแจ้งไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ขณะเดียวกันก็ได้แต่งตั้งให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านกกตูมตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
เป็นผู้กำกับดูแลผู้ต้องหารายนี้เพื่อให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่สารกำหนดโดยเคร่งครัดนะคะ
หากว่าผู้ต้องหาทำผิดข้อกำหนดเงื่อนไขสารก็จะพิจารณาเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว
หรือว่ามีคำสั่งอย่างอื่นเป็นเหตุสมควรได้ค่ะ
แต่ขณะนี้ในส่วนของตัวของทนายตั้มเองนั้นยังมาไม่ถึงนะคะ
ที่จะมีการพูดคุยกับทางสื่อมวลชนว่าอาจจะมีการเปิดใจที่บริเวณด้านหน้าสำนักงาน ศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่บรรดากลุ่มพี่ยูทูปเปอร์หลายๆคนนะคะก็มารอยื่นดอกไม้ ให้กำลังใจ
โดยตัวของลุงพลเองนั้นก็ถูกนำตัวมาฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่เวลาประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ตัวของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะ เดินทางมาถึงศาลประมาณสิบนาฬิกาแล้วก็มีการยื่นคำร้องในส่วนของการขอ คัดค้านแล้วก็ขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวในส่วนของลุงพล
นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะจะต้องรอความชัดเจนจากทางทนายตั้มอีกครั้งหนึ่ง
ออกมายืนยันออกมาระบุถึงการที่ศาลนั้นมีการให้ประกันตัวชั่วคราวลุงพลในครั้งนี้
มีพฤติกรรมหรือว่ามีเงื่อนไขอย่างไรที่สารกำหนดและลุงพลจะทำได้หรือไม่
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากศาลจังหวัดมุกดาหารค่ะ
วิมวลวันทองพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ คุณวิมลวรรณครับ
เดี๋ยวรายละเอียดติดตามเพิ่มเติมนะคะในข่าวใส่ไข่ไทยรัฐนิวโชว์